เกิดมาไม่เคยเจออย่างนี้ในชีวิตครับ
แล้วก็สงสัยก็คงเป็นผลที่เรา

เป็นอย่างนี้
แม่นี่ภูมิใจดีใจที่ลูกชายเป็นคนดี เป็นคนดีของสังคมค่ะ
แต่ก็รู้อยู่ว่าเลขชุดนี้อยู่นำลูกเนาะค่ะ
บัดทีนี้แม่ก็รู้อยู่แต่ว่าบ่แม่นของเราบุญผลาเพิ่นหลาย
ก็หาเจ้าโตเพิ่นมาลูก ก็เห็นนำลูกอยู่จ้ะเลขชุดนี้เก้าสิบล้านนี่จ้ะ
ลูกชายแม่นี่ซื่อสัตย์ตลอด เพราะว่าเคยบวชมา
ผมต้องกราบขอโทษทุกคนในโลกโซเชียล
ทุกคนในประเทศไทยที่ติดตามแล้วก็เฝ้าดูข่าว

เป็นการ ผิดพลาดการเล่นๆของผมที่ หยอกล้อเล่นกันในกลุ่ม
ครับว่ามีคนถูก เก้าสิบ ล้านนี่คือการเล่นกันในกลุ่ม
แต่ผมไม่รู้ว่าภาพมันหลุดออกไปได้ยังไง
ทีนี้พี่นักข่าวจี้มาผมผมก็ต้องตอบไหลไปตามน้ำอะ
แต่ในสิ่งที่ผมทำไปผมไม่ได้ตั้งใจทำ
ไม่นึกว่ามันจะลามไปถึงขนาดนั้น

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวันศุกร์เราก็ยังคุยกันอยู่เลยนะคะ
ก้ำกึ่งกึ่งโอ้จะเป็นไปได้เหรอนะคะ
ที่ คุณพีชนะคะจะมามาปั้นเรื่องให้เป็นข่าวดังขนาดนี้
เพิ่งจะมีหวยสามสิบล้านไปใช่ไหมคะลอตเตอรี่สามสิบล้านไป
อันนั้นยังพิสูจน์กันไม่จบเลยแล้วจะมา
จะมาทำข่าวแบบนี้เพื่ออะไรนะคะ
แต่ถ้าเอาเป็นว่าถ้าฟังทางฝั่งของคุณพีชที่ว่านี้เนี่ย
ก็คือว่ามันตามน้ำครับอ่ามันตามน้ำครับมาแบบนี้ก็ไปแบบนั้นนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่หลังจากที่ตำรวจมีการดำเนินคดีกับคุณพีชไปแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มีข้อมูลของคนที่ก็อ้างว่าเคยถูกหลอกนะคะ
ให้รวมเงินกันนะแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็หายไปเลยนะคะ
หรือแม้กระทั่งดูบ้านเรือนบ้านช่องแล้วก็ดูก็มีฐานะระดับหนึ่งทีเดียว
เหนือจากนี้นะคะที่ทำมาหากินเจ้าของปั๊มนะคะ
ปตทสาขาเอกชัยก็ไม่ไม่แฮปปี้แล้วนะก็ไม่ให้ขายแล้วนะคะ
ในขณะที่คนที่จะโดนหางเลขไปด้วยไม่รู้มีใครบ้าง
แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าหลังจากนี้ยังต้องพิสูจน์อะไรต่ออีกหรือไม่
หรือไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วและต้องมีใครโดนกับพีชอีกหรือไม่
อันนี้น่าสนใจนะคะคุณผู้ชม มันมาเป็นชุดนะคุณผู้ชม
แล้วขายไม่ธรรมดาด้วยนะคะราคาที่ขายไม่ธรรมดา
ทำไมมาเป็นปึ้งขนาดนี้ได้อ่าอันนี้น่าสนใจค่ะ
และอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนแรกไม่ได้มีเรื่องนี้นะคะ
แทรกเข้ามาวันนี้เองค่ะช่วงท้ายรายการเดี๋ยวเราจะคุยกับลูกสาวของคุณลุงจรูน
ตเตอรี่สามสิบล้านเพราะว่ามันมีข่าวออกมาค่ะถึงแม้ว่าจะมีการออกมาบอกแล้วนะคะ
บอกว่าข่าวปลอมไม่ใช่ข่าวจริงที่บอกว่าทนายตั้มเรียกห้าล้าน
ไหนบอกจะมาด้วยใจไง เดี๋ยวเราจะคุยในรายละเอียดกันว่าข่าวออกมาได้อย่างไรนะคะ
แต่เอาเรื่องนี้ก่อนวันนั้นมาไม่ทันวันนี้มาทันแต่บอกไว้ก่อนค่ะ
ว่าอาจารย์ไม่สบายนะคะคุณผู้ชมอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะคะ
รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอัยการสูงสุดสวัสดีค่ะอาจารย์

น่าจะเป็นครั้งแรกในรายการที่เรายอมให้เอาแก้วน้ำเข้ารายการถ้าจำไม่ผิด

มันเจ็บคอนิดหน่อยเป็นหวัดด้วย

อาจารย์ค่ะถ้าอาจารย์จะไอบอกได้เลยไม่เป็นไร

ค่ะ อาจารย์อย่างเรื่องของว่าใครจะโกรธเคืองเขานะ ขอเรียกเป็นคุณพีทก่อนแล้วกันนะ อ่า อืม
เขาก็ออกมาขอโทษแล้วนะเรียบร้อย

เหมือนรู้อาจารย์เหมือนรู้

เราอยากให้เขาเอาคนที่ถูกรางวัลมาแสดง

เดี๋ยวจะกลายเป็นสมพงษ์เลือดทหารรอบสอง

สมพงษ์เลือดทหารคือคดีตั้งยี่สิบ
ที่บอกว่าไปเก็บเงินได้ในรถแท็กซี่เกิดเมื่อปีสี่ศูนย์
ได้รางวัลไม้บรรทัศน์ทองคำสังคมชื่นชม เกือบสองสัปดาห์
สุดท้ายก็โดนดำเนินคดี
และจริงทางนักข่าวก็ไปตามคุณสมพงศ์ด้วยก็ออกมาเตือน
คุณสมพงษ์ออกแล้วผมดูแล้ววันนั้นดูในไทยรัฐแล้ว ตามสมพงษ์มาโอเค อ่า
ค่ะอาจารย์เอาเบื้องต้นก่อนคืออย่างวันนี้ที่อาจารย์บอกว่าถ้าถ้าสมมุติเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง
เรื่องจริงหมายถึงถ้ามันเป็นเรื่องโกหกจริงคือไม่ได้มีเก้าสิบล้านไม่ได้มีถูกรางวัลนะคะ
มีโทษเหมือนสมพงษ์เลือดทหารฉ้อโกงประชาชน
แต่ทีนี้อย่างอย่างคุณสมพงษ์เลือดทหารนะอันนั้นมันมีเหมือนกับรางวัลมันมี
มีเงินให้มีคนให้เงิน มีรางวัลมีอะไรให้แต่อันนี้ยังไงอะเทียบยังไงอะคะว่าได้ประโยชน์
คือการที่เขาโพสต์ข้อความอันเป็นเท็จ ว่าเขาเนี่ยเป็นคนดี ว่ารอบแผงเขาในลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ มันเหมือนกับเชิญให้คนมาซื้อไง อ่า อ่า
พอขึ้นต้นว่าตัวเองเป็นคนดีมันไม่ดีมาตั้งแต่ต้นแล้วไง
มันต่างจากการโฆษณาทั่วไปตรงไหน
สมมุติที่ฉันเปิดร้านขายอาหารอะไรสักอย่าง
ฉันก็บอกว่าของดีราคาถูกกินแล้วจะติดใจคุ้มค่า
อย่างนั้น เป็นการโฆษณาเฉยตาม
โฆษณามาดูดีหรือไม่ดี
นะครับคนมากินก็ได้ไม่มากินก็ได้
แต่อันนี้ที่อันนี้โฆษณาก่อนว่าตัวเองดี
ตัวเองดีทั้งที่โกหกเนี่ยนะ

อันที่หนึ่งอันที่สองบอกลอตเตอรี่นี้

สินแสสินแสยังเอาป้ายไปให้เลย

เพราะคุณอ้างว่าคุณเป็นคนดี

พ่อค้าคนนี้ถ้าซื้อกับพ่อค้าคนนี้ดวงเฮง

เมื่อเห็นหน้าคนดีแล้วซื้อลอตเตอรี่

โฆษณาอาหารว่าอาหารเนี่ยอร่อยถ้าเขามากินไม่อร่อยเขาก็เลิก
แต่อันนี้คือมันมีเหตุการณ์ที่บอกว่าเกิดขึ้นแล้ว
เป็นเหตุการณ์ที่สามารถบอกว่าจริงหรือไม่ได้

สะโชว์ลอตเตอรี่แล้วโพสต์บอกอีก
เอาไปให้ถึงสุวรรณภูมิ อ่า
คือมันมีเรื่องราวร้อยเรียงที่สามารถบอกได้ว่าจริงหรือไม่ใช่ไหมคะ

แสดงข้อความเป็นเท็จและเข้ารักษณะหลอกลวง
มันต้องเกิดผลตอบแทนอะไรก่อนไหมอาจารย์
คือถ้าสมมุติคนไปซื้อลอตเตอรี่กับเขา
ก็เขาขายลอตเตอรี่ได้เงินมามันไม่ใช่เงินได้มาลอยนะคะ แต่ถ้า
ผิดปกติในวันแรกหลังจากที่โพสต์แล้ว

อันนี้เข้ารักษณะได้ประโยชน์แล้ว

ก็เงินที่เขาได้มามันแลกกับการขายลอตเตอรี่ไม่ใช่

เราทำอย่างนี้คนอาจจะต้องบอกหยุด
ทีนี้อาจารย์คือในช่วงวัน

เป็นวันที่แบบพยายามจะแย่งตัวพีชมากเลยนะ

ตัดสินใจตอนวันนั้นยืนยัน

เราก็ได้ยินเสียงของคุณพีช
อาจารย์ลองฟังอาจารย์ลองฟังดูก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาค่ะ อยากออกมาขอโทษ ทุกๆคนที่ติด
ตามผม ผมขอโทษจากใจจริงๆนะครับ ถ้าต่อไปนี้ ผมก็จะไม่ทำอย่างนี้อีก หรือว่าเล่นอะไรผมก็จะให้ระมัดระวังมากกว่านี้ เพราะว่ามัน มีความรู้สึกต่อ
รู้สึกพี่น้องทุกคน วันวันที่ไปออก ครับอันนี้ผมก็

กราบเท้าแม่เรียบร้อยแล้วก็
ไม่นึกว่ามันจะลามไปถึงขนาดนั้น

ขอโทษครับ
อาจจะเป็น ความเสียใจที่อาจ

มีความเข้มข้นมากกว่าเมื่อช่วงวันศุกร์นะ
อาจารย์แต่อย่างนี้ถ้าสมมุติเราฟังจากของที่คุณพีชเขาอธิบายเนี่ยนะคะ
ตามน้ำอะมันคือจะเล่น
เล่นแล้วพอไปไปก็ตามน้ำ

คือความจริงเนี่ยนะ

จะบอกว่าตามน้ำไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ อาจารย์แต่ว่าอันนี้ลองเดาเขานะคะ
มันมาถึงขนาดนี้แล้วหวาดกลัว

แต่ออกทีวีมาอธิบายภาพเพิ่มอะไรเรียบร้อย
เถียงกับอัจฉริยะอีกต่างหาก
แล้วยังมีแม่มีเมียยังสนับสนุนอยู่

คืออย่าย้ำการกระทำนั้นใช่ไหมที่อาจารย์บอก
ใช่คือโพสต์แล้วมีคนแห่ไปซื้อ

เป็นผมผมไม่ออกแล้วครับผมบอกอันนั้นผมเล่นผมขอโทษ

คือเหมือนกับตอนเป็นข่าวน่าจะบอกเลยพี่ครับ

หลายคดีที่หมิ่นประมาทที่หมิ่นประมาทนะ

ก็บอกว่าคนส่งกันคนสองคน

แต่ความตั้งใจของต้นทางเขาก็ไม่ได้คิดว่าอย่างนั้นนี่คะ

ส่งไปแล้วมันส่งต่อได้

เราต้องรู้ว่าจูลี่มีโอกาสส่งต่อ

คือถ้าจะบอกว่าผมส่งหาเพื่อน

สนิทเลยแล้วไม่คิดว่ามันจะเอาต่อไปด้วย

ก็ไม่สามารถใช้อ้างในคดีได้เลย

โอ้ยโลกมันเปลี่ยนแล้ว

ก็หาเสียงเลือกตั้งยังไม่ให้ส่งเลย ถูกไหม คือทุกคนเข้าใจแล้วว่าพวกนี้มันส่งต่อได้ ถ้าผมสามารถส่งต่อได้ ผมสมคบคิด กับเพื่อนผม ตำหนิติเตียนอ๋อค่ะค่ะค่ะ อ่า อืม
ส่งให้เพื่อน จบไหม แล้วผมแอบกระซิบเพื่อนกระจายเลย
คือต้องเข้าใจบริบทสังคมมันเปลี่ยนนะครับจะอ้างว่าเล่น

เหมือนกันแหละก็ส่งสำนวนมาอย่างนี้แชร์ต่อ
เวลาเราชี้ขาดเราก็ฟ้องฟ้อง
เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่ามันถูกส่งต่อได้

คือมันเป็นบริบทที่ทุกคนต้องเข้าใจแล้ว

ถ้ามันมีโซเชียลมีเดียในช่วงปีสามปีแรกอะไรอย่างนี้

อาจจะอาจจะอาจจะเข้าใจได้ว่าตรงนั้นบริบทสังคมมันไม่ได้แบบ

คือแสดงข้อความเป็นเท็จเนี่ยมันเท็จ

ที่มันไม่ได้มีคนถูก เก้าสิบ ล้าน

แล้วก็เข้ารักษณะหลอกลวง
เพราะว่าอาจารย์บอกว่ามันได้ประโยชน์จากการหลอกนี้
เพราะว่าคนที่มาซื้อเพราะเห็นว่าเนี่ยพ่อค้า
น่ารักนิสัยดีเป็นคนดีซื่อสัตว์
ไม่สามารถอ้างได้ว่าผมก็ขายลอตเตอรี่เขาไป

คือพอมันเป็นข่าวปั๊บแล้วหยุดเลยเนี่ย

กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาใช่ไหม
ซึ่งที่อาจารย์บอกเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

ณวันที่คุณพีชเนี่ยยังไม่ได้รับสารภาพ

แล้วก็ค่อนข้างจะมีอาการต่อการ

ผมไม่เป็นไรอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่ได้อยากดังอยากอะไรอยู่แล้ว

ครับผมก็ถ้าเขาจะพิสูจน์ก็แล้วแต่เขา
ผมไม่ต้องการที่จะแบบไปนู่นไปนี่ไปนั่น
ผมแค่ผมออกไปวันนี้แฟนผมขายหวยน้องผมขายหวย
ผมก็สงสารเขาเหมือนเอาเปรียบเขาครับผม ไอ้เรื่องที่ มีออกมาว่าเป็นกระแสข่าวทั้งหมดลบๆทั้งหมดวันนี้อยากให้พูดกับทุกสื่อตอนนี้เลยว่าโอเคประเด็นเคลียร์หมดแล้ว เคลียร์หมดแล้วครับแล้วแต่ก็อยู่ที่ดุลพินิจแต่ละคนนะครับที่เสพข่าวทุกคนเสพข่าวได้
อันนั้นเป็นอีกวันหนึ่งวันที่ยังไม่ได้มีการยอมรับ
อันนั้นคือวันที่ไปออกโทรทัศน์นั่นแหละ
อาจารย์ถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยนะคะ

เอางี้นะถ้าสมมุติเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่พีช
อืมอืมอืม

มีใครมาสัมภาษณ์รับช่วงต่อเขาบ้างไหม อืม

ในต้นรายการเห็นแม่เราก็สงสารแม่เขานะ
กำลังจะบอกเอางี้เอางี้เอาคนรอบตัวก่อนนะ
คนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือว่าแฟนสาว

เพื่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ขายลอตเตอรี่เหมือนกันหรือไม่ก็ตาม

แล้วเคยให้สัมภาษณ์หรือใดก็แล้วแต่เนี่ย

ไม่แต่ว่าเขาก็อาจจะรู้จากข่าวไหมอาจารย์
อาจจะไม่ได้มีใครรู้เรื่องจริงกับพีชไงคะ
กับเมียไม่บอกเหรอ?

กับเพื่อนที่เล่นกันเพื่อนไม่รู้หรอกว่าเล่น

สมมุติว่าพีชเฮ้ยเล่นแล้วมันไปแล้วอะ

แล้วเราจะไปให้สัมภาษณ์นักข่าว

ถามเองผมไม่รู้เรื่อง ถ้าผมเป็นภรรยาดิฉันไม่
ราบไปถามเขาเองเป็นแม่ก็ไม่ทราบไปถามเขา แต่คุณพี่บอก

วันที่เขาไปสุวรรณภูมิในวันไหน

อาจารย์อย่างตอนนี้เนี่ยนะคะ
ที่ตำรวจทำสำนวนอยู่เนี่ยนะคะ

ว่าคนรอบตัวรู้เห็นหรือเปล่า

ใกล้เคียงกันแต่รู้เห็นนะร่วมกัน

รู้เห็นแต่ไม่ได้สนับสนุนนี่รู้เห็นแต่
ไม่ได้ชอบนะที่พีชทำอย่างนั้น

จริงถ้าถามผมว่าผมถ้าผมเป็นตำรวจผมก็ไม่ยุ่งอะ

เขาควรรับโทษคนเดียวแต่เราอธิบายในเชิง
วิชาการ นะครับเชิงวิชาการว่าถ้าถามว่าภรรยารู้ไหม ผมก็ถามว่าแล้วรู้ไหมว่าไปสุวรรณภูมิ เขา
จากสมุทรสาครไปสุวรรณภูมิเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย สี่ชั่วโมง สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
ไปทางใกล้สุดก็สามชั่วโมง

ไม่ขายลอตเตอรี่อยู่สามชั่วโมง

ถ้าเขาบอกเรื่องจริงคุณไปวันไหน

ในกรณีของพีชที่โดนดำเนินคดีแล้วเนี่ย

ใหญ่ที่เคยขึ้นรางวัล

ในตำรวจคนนั้นซื้อได้ไงร้อยแปดสิบล้าน

ซึ่งถ้าจะเข้าไปดูว่า

มันเป็นหน้าที่ของตำรวจขยายผลเองเลย
หรือต้องมีเจ้าทุกข์เช่นสำนักงานสลากต้องมาแจ้งความ
วันนี้กองสลากต้องเข้าไปทำเองแล้ว

ต้องดูระบบตัวเองกองสลากต้องปรับปรุงแล้ว

นครปฐมกาญจนบุรี
สมุทรสาครนานๆจะโผล่ไปทางภาคอีสานที

เป็นเรื่องที่กองสลากต้องตรวจสอบแล้ว

พอมีข่าวนี้ออกมานะคะคุณผู้ชม

เคยโดนพีชเคยโดนญาติพีช

คำถามคืออ้าวแล้วมันต้องไปผูกกับคดีนี้ไหม

ก็คือรับโทษแค่นี้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
และอย่าลืมนะคะท้ายรายการเดี๋ยวต้องคุยนะคะ

ตกลงห้าล้านเนี่ยทนายตั้มเรียกจริงหรือเปล่า?

ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะถามเรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ

เคยโดนโกงตามที่เป็นข่าวออกมาหรือเปล่า

คือเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีไหนคะ
ปีห้าเก้ายังไงบ้างคะเล่าได้เลยค่ะ ค่ะเรื่อง
เกี่ยวกับลอตเตอรี่ส่วนหนึ่งแล้วก็กู้เงินของไอ้ ไม่ของ ของโตนะ กู้เงิน จากธกสของไอ้ ก รอนงมา ที่ ที่มาด้วยกันนี้นะคะ ฮัลโหล ค่ะได้ยินไหม คะ อ่า อืมอ่า ค่ะค่ะ
ที่มาด้วยกันนี่มีสองคนที่มาเนี่ย

เนื่องจากเวลามันน้อยเอาเรื่องลอตเตอรี่ก่อน

เกี่ยวกับคุณพีชหรือไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะเรื่องพีชเนี่ยค่ะ
เกี่ยวเป็นของน้าสาวของเขาค่ะ อ่าไม่เกี่ยวกับพีชเลยใช่ไหม
ไม่ได้เกี่ยวค่ะ แล้วอะไรเกี่ยวกับพีท อันนี้พี่ไม่รู้นะที่เรื่องเกี่ยวกับพีทก็เพิ่งรู้ว่าเรื่องมันที่ออกข่าวกันน่ะเราเลยได้โอกาสมีโอ
มาสื่อข่าวแบบนี้เพราะว่านักข่าวเขาไปเจาะประเด็นที่นู่นเราก็เลยมีโอกาสเขาก็เลยให้เรามาแถลงข่าว ยัง ไงคะค่ะยังไงคะแถ ลงข่าวกับประชาชน เราก็เลย บอกว่ามันเป็นโอกาส
ดีที่เราจะได้เงินส่วนนั้นคืนมา
ตอนที่พิษว่าถูกรางวัลรางวัลเก้าสิบ

เผื่อเขาจะเอามาให้น้าสาวเขาใช้หนี้พวกเรามั่ง
เดี๋ยว มารู้ข่าวทีหลังนี่มัน

บอกใช่พูดถึงญาติของพีชอ่า
แล้วก็บอกว่าแต่มันก็มีคราวอื่น
ที่พีชน่าจะมีส่วนด้วย
ตกลงไม่มีเลยเหรอถ้าไม่มีนี่จบเลยนะคะ

ก่อนเกิดเรื่องเกิดเรื่องที่วันที่สองตุลานี่
คือพีชเขาอยู่ในอยู่ในบ้านอยู่อยู่ในหมู่บ้านอยู่
คือพีชเขาเป็นคนขับรถพาน้าสาวเขานี่
ไปนัดพวกพวกที่เป็นพวกที่เอาเงินกันไป

ไปพบกันที่คำชโนธ

แล้วก็ให้เงินพวกที่นัดไปสองสามคนนั่น

แล้วก็เขาก็บอกว่าถ้าให้ส่วนนี้แล้ว
ไม่ให้บอกไม่ให้บอกอย่างป้าแล้วก็อย่างคนอื่น
ไม่ให้บอกว่าให้เงินส่วนนี้
จากเขาที่ไปนัดพบกันที่คำชโนธแล้ว

ถ้าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ดีไป
แต่ว่าการกระทำเขาในหมู่บ้านเขารับรู้กันหมดเลย

ตอนที่เกิดเรื่องตอนที่มีเรื่องปัญหากับน้าสาวเขา

ถูกที่โกงเงินพวก

พาน้าสาวเขาตะเวนไปเรื่อง เก่าทีนี้คุณมริวัลค่ะดิฉันลองลองลำดับความแบบนี้
ถ้าผิดจากที่ลำดับความบอกนะคะ
คือจะบอกว่าเรื่องที่เกิดเนี่ย
ชาวบ้านรวมเงินกันแล้วเอาไปให้น้าสาวของพีช
ไปซื้อลอตเตอรี่มาเพื่อที่จะขาย ถูกหรือเปล่าใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเขาก็เอาเงินทุกคนที่เขาเคยเอานะ
เอาเงินไปรวมซื้อลอตเตอรี่มาขาย
แล้วก็พวกเราก็ขายหวยอยู่แล้ว
บางทีก็เอาหวยกับเขาบางทีก็เอาเป็นเงินมาซื้อที่อื่นไป
ทีนี้ลักษณะนี้คือว่าเอาเงินไปแต่ว่าไม่ได้ลอตเตอรี่มาขายใช่ไหมคะ
รอบสุดท้ายนี่รอบรอบที่เขาบอกรอบที่เขาโกงไปนี่แหละ

ซึ่งรอบสุดท้ายนี้เนี่ยคาดว่าพีชอาจจะรู้เห็น
เพราะเป็นคนขับรถให้น้าสาวใช่ไหม
คาดว่ารู้เห็นเพราะว่าเป็นคนขับรถพาน้าสาวเขาไปคำชโนธ
ที่นัดกับพวกกลุ่มของพวกป้าเนี่ยไปสองคน
แล้วก็เอาเงินให้เป็นบางส่วน
รวมกันแล้วเงินเนี่ยเงินเนี่ยตามที่เล่าเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เงินภายในหมู่บ้านนี่ประมาณสองประมาณสองล้านกว่า

แต่เขาก็ได้ไปส่วนใหญ่แล้วก็มี
แต่มีแต่พวกป้าที่เขาให้ไปสู้กันชั้นศาล

ก็ไม่ได้ก็นี่แหละอยู่สี่คนที่เราไปสู้กันชั้นศาลอยู่นี่แหละ ค่ะสี่

ก็ของพี่ก็เหลือถ้าเขาให้มาตอนที่เราไปแจ้งความก็ให้มาหมื่นห้า
ก็เหลือเจ็ดหมื่นห้าของพี่นะ

เหลือลัดหล่อนหล่นกันลงมา
นุสลาก็เหลือเจ็ดหมื่นห้าอ่า
แสนห้าแล้วแล้วอีกสองคนล่ะคะ
ของของ

อันนี้เกิดขึ้นเมื่องวดที่เท่าไหร่นะคะ
วันที่สองตุลาค่ะ

นับตั้งแต่ที่เป็นข่าวเนี่ย

รอบที่ไม่ได้ไม่ได้ลอตเตอรี่มาขาย

เลยคิดว่าตอนนั้นพีชอาจจะรู้เห็นใช่ไหมคะ
ก็คงคิดว่าจะรู้เห็น
เพราะว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ช่วงนั้นอยู่

เป็นค่ะเราขึ้นสารกันอยู่

ของนางมณฑันเหรอคะ

ก็เป็นคดีคดีเดียวนี่แหละค่ะ
ของนางบุญทันกับหมู่บ้านเนี่ยเป็นคดี

ขออภัยได้ประเด็นเดี๋ยวถามอาจารย์ปรเมฆต่อให้

เนื่องจากเวลากระชับขอบคุณนะคะ

จะบอกว่าต้องไปดึงมารวมไหม?

เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วแต่เขาผมเข้าใจว่าเขาฟ้องคดีแพ่งกันอยู่
ถ้าเป็นคดีแพ่งก็ไม่เกี่ยวกับคดีอาญา
แต่อาจจะมาเป็นข้อมูลได้ว่าเคยมีปัญหาเรื่องพวกนี้

อย่างกรณีของคุณพีชเนี่ยนะ
เวลานักข่าวไปดูพื้นที่บ้านญาติ
ไปดูพื้นที่บ้านตัวเอง

หรือแม้กระทั่งท่านผู้พิพากษาตัดสินเนี่ยนะคะ

เช่นอุ้ยมีเงินนี่โอ้ยรู้จักคนนี้นี่
คนนั้นก็เคยไปแจ้งความนี่
ถ้าเขารับสารภาพมันก็ไม่ได้ดูอะไร

แต่ถ้าไม่รับสารภาพมีการสืบพยานเนี่ย
เราก็ต้องสืบประกอบ สืบประกอบทั้งหมดอืม
ให้เห็น สื่อประกอบให้เห็นภาพทั้งหมด ว่า ภูมิหลังเป็นยังไง
ภูมิหลังที่ไม่เกี่ยวกับสำนวนโดยตรงมีผลต่อการ มีผลต่อการตัดสินคดีแค่ไหนคะ
มีครับเป็นการเป็นใช้เป็นสารก็อาจจะใช้เป็นดุลพินิจในการกำหนดโทษ
แม้ว่าเขาจะไม่เคยต้องคดีมาเลยแม้แต่ครั้งเดียว

คือถ้าสมมุติคนต้องคดีแล้วต้องคดีอีกอันนี้เราพอนึกออกใช่ไหมอาจารย์
แต่อันนี้ถ้าเขาไม่เคยต้องคดีมาแต่สิ่งเหล่านี้มีส่วน

คือต้องดูพฤติกรรมทั้งหมดพฤติกรรมคือการ การพิพากษาของศาลเนี่ย
การกำหนดโทษเขาดูภูมิหลังทั้งหมด
การเรียนการศึกษาพฤติกรรมของการกระทำรุนแรงแค่ไหน
แต่จริงการที่พีชรับสารภาพเนี่ยก็ทำให้ทุกอย่างง่าย
อย่างตัดตอนตัดตอนจบสารก็จะลงโทษได้เลย
ค่ะ อาจารย์เดี๋ยวพักสักครู่ ครับ

เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณขวัญชนกไม่รู้จักใช่ไหมคะ
แต่นามสกุลวิมูลค่ะสักครู่ค่ะ
ต้องขอโทษแฟนคลับของอาจารย์ปรเมฆจริงที่วันนี้ถามตรงชวนอาจารย์มา

ปกติเห็นตามแต่คุณพ่อคุณแม่เวลาออกสื่อเวลาไปร้องเรื่องคดีเวลาไปคดีนะคะ
แต่รอบนี้ล่าสุดโดนเองโดนแอบอ้างว่าเป็นคนโพสต์เขียนนะคะ
กรณีทนายตั้มทนายสิทธาเรียกเงินจากคุณลุงจรูน
ตัวเลขเยอะด้วยนะคะคุยกับคุณขวัญชนกวิมูลค่ะ

ยังไงคะเอางี้เลยตกลงเรื่องนี้หนูรู้เรื่องไหมคะ
ไม่รู้เลยค่ะ รู้ไหมว่า
รู้ไหมว่ามันมีข่าวว่าลูกคุณลุงจรูนเขียนอย่างนี้อ่ารู้ไหมรู้ข่าวไหมคะ
ค่ะค่ะเห็นเห็นอยู่ค่ะเห็นเห็นโพสต์อยู่
นักข่าวโทรหาเยอะเลยสิคะช่วงเย็นเนี่ย

เดี๋ยวตกลงที่เรารู้เนี่ยก็รู้จากนักข่าวโทรไปถามใช่ไหมคะ

คือในเนื้อข่าวเนี่ยมันบอกว่าทนายตั้มทนายสิทธาเนี่ยนะคะ
เรียกเงินตั้งห้าล้านแน่อ่า
ตกลงมันมีมูลแค่ไหนคุยกับทนายตั้มยังไง
ตกลงค่าทนายอะไรกันไว้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วแล้วตัวเลขประมาณนี้เหรอคะหรือยังไงคะ
ไม่เคยคุยเรื่องเงินกับทางทนายเลยค่ะ

หมายถึงคุณพ่อคุณแม่ก็ยังไม่เคยคุยใช่ไหมคะ?

คุณพ่อกับคุณแม่ไม่พูดให้เราฟังหรือเปล่าคะขวัญชนก

ค่ะคือหนูต้องรู้สิใช่ไหมเพราะว่าเห็นตามคุณพ่อคุณแม่
เพราะว่าหนูอยู่ด้วยตลอดค่ะ อ่า
ข่าวที่ออกมาบอกเงินตั้งห้าล้านใช่ไหมคะ

ไม่เคยคุยเรื่องเงินกันเลยค่ะ
จริงแล้วเนี่ยนะคะตอนที่ทนายสิทธามารับทำคดีให้เนี่ย
เอาอย่างนี้นะไม่ต้องบอกตัวเลขเรานะคะ
อยากจะทราบแค่ว่าตกลงมันมีการเรียกค่าทำคดี
ตกลงตกลงผลประโยชน์กันในกรณีชนะคดีกรณีไม่ชนะคดี
คือไอ้เงื่อนไขแบบนี้มันมีการคุยกันไว้แล้วไหมคะ?

ค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่ายไหม ไม่เคยคุยเรื่องเงินเลยค่ะ อ๋ออะ
ค่าใช้จ่ายไม่ไม่เรียกค่าทำคดีใช่ไหมอาจารย์ ค่าใช้จ่ายอื่น
ค่าใช้จ่ายอื่นมีไหมคุยกันไหม ยังไม่เคยคุยเรื่องเงิน
ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นก็ไม่มีค่ะ อ้าวแล้วอย่างเวลาทนายสิทธาเขา
เดินทางไปศาลเดินทางไปกาญจนบุรีไปหาคุณลุงจรูน หนูเอง
ก็ยังเกรงใจพี่เขาเลยค่ะเคยมีครั้งหนึ่งเคยถามว่าพี่ เดือดร้อน
ไหมที่พี่ไม่เคยเรียกเงินอะไรค่าน้ำมันรถอะไรอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ เออเออ
ใช่หนูก็ยังเคยถามเลยว่าพี่พอใช้ไหม
อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพี่เขาไม่เคยเรียกร้องอะไรเลย
ทนายสิทธาตอบไหมคะ ทนายสิทธาตอบไหมคะ บอกว่าไม่ ยังไม่คุยเรื่องนี้ค่ะ
ยังไม่คุย อ๋อคุณคุณพ่อกับ ยังไม่เคยคุยอะไรเกี่ยวกับเงิน
กับอะไรอย่างนี้เลยค่ะ อืมคุณพ่อกับคุณแม่ทราบข่าวนี้แล้วใช่ไหมคะ
ทราบแล้วค่ะ คุณพ่อว่ายังไงบ้างเอาตัวคุณคุณพ่อหมวดจรูนเนี่ยค่ะ
ว่ายังไงบ้างคะ ก็ก็เฉยเฉยค่ะ
คุณแม่ล่ะ พ่อเขาไม่ค่อยได้ตามข่าวเท่าไหร่ อ๋อแล้วคุณแม่ล่ะ
คุณแม่ก็รู้สึกรำคาญใจอยู่ค่ะมันเป็นเหมือนเหมือนข่าวปลอมข่าวลวงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทำให้ทางเราก็วุ่นวายด้วย อ๋อค่ะค่ะเพราะนักข่าวต้องโทรถามอยู่แล้วเนาะ
พอมันมีข่าวออกมานะคะเอาเป็นว่าพี่สรุปให้ก็คือว่า
ข่าวนี้ไม่มีมูลเลยถูกไหมคะใช้คำนี้ อ่าใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
เรื่องเงินยังไม่เคยคุยเลยค่ะเรื่องค่าใช้จ่ายเคยเอ่ยปาก
ทนายตั้มแบบกึ่งทางการก็ยังไม่คุยเรื่องนี้
ยังไม่มีการจ่ายไม่มีการให้อะไรกัน อ่า ไม่ไม่เคยค่ะ
เอาเท่านี้แหละค่ะขวัญชนกจะได้ยืนยันจากปากเราไปเลย
ว่าจริงแล้วเขาก็ออกข่าวเหมือนกันนะว่ามันเป็นข่าวปลอมนะคะ
ขอบคุณขวัญชนกนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
มันเป็นปกติคือถ้าทนายที่พุ่งเข้าไปช่วยเนี่ย
ก็จะเป็นแบบนี้ยังไม่คุยจนกว่าคดีจะเสร็จ
อาจารย์เดี๋ยวปกติแล้วทนายเขาได้เงินจากไหนกันคะ
เขาอาจจะมีคดีอื่นไง เอางี้อย่างสมมุติว่ามีคดีหนึ่ง
มีทนายมาทำคดีให้ปั๊บปกติที่เขาทำกันในวงการคือไงคะ
เอาถ้าชนะถึงเอาเงินถ้าแพ้ไม่เอา
ชาชีพก่อน ค่าวิชาชีพถ้าคิดจากจำนวนทุนทรัพย์ ทุนทรัพย์ในคดีเหรอ ห้าเปอร์เซ็นต์หรือสิบเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่
คืออาจารย์มันไม่ได้มีกรอบไว้ใช่ไหมว่า
ห้ามเรียกเกินเพดานเท่านี้เปอร์เซ็นต์

โอ้เหรออายุเท่านี้ไปเรียนทนายทันไหม ทัน
ทันคือเรียกมรดก สี่พัน ล้านก็ได้ ยี่สิบ ล้าน

อาจารย์เวลาแพ้คดีทนายได้เงินไหม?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

ไม่มีอะไรหรอกค่ะอาจารย์เหมือนติดปลายนวมเฉยค่ะคุณผู้ชม

คือทนายอาสาจริงเนี่ย

มีอย่างคดีน้องอะไรที่ถูกรถชน

ทนายของเนติบัณฑิตทนายของสภาทนาย

คุณผู้ชม อาจารย์หมดเวลาแล้ว
เดี๋ยวพูดให้คือถ้าใครมีปัญหาเรื่องของการปรึกษาข้อกฎหมายนะคะ
และสภาธนายความเขามีให้นะคะ
เราไม่ใช่ต้องแบบไปพุ่งหาทนายเอง

ติดต่อไปเลยอ้างชื่ออาจารย์ปรเมฆ

มีอีกหลายข่าวโดยเฉพาะข่าวของพีชเก้าสิบล้านที่ว่านี้

คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิรออยู่ค่ะ